ตอนนี้ไม่ต้องพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อีกหนึ่งจุดอันซีนของจังหวัดสุราธานีนะคะ
นั่นก็คือสะพานแขวนเขาเทพิทักษ์หรือว่าสะพานแขวนเขาพังนั่นเองค่ะ
อยู่ที่ตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุนค่ะ
และข้างหลังใบตองนี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
นั่นคือเขาเทพิทักษ์รูปหัวใจค่ะ
โอ้โหกำลังฟินกับบรรยากาศสวยกับวิวสองฝากฝั่งคลองพระแสงเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
ตอนนี้ใบตองเริ่มจะหิวแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวขอไปหาอาหารอร่อยพื้นถิ่นแบบปักใต้ขนาดแท้กินหน่อยดีกว่านะคะ
ร้อยไม่ร้อยไม่รู้ละไปเลย

ถ้าเกิดว่าแวะมาที่บริเวณสะพานแขวนเขาเทพิทักษ์หรือว่าเขารูปหัวใจแบบนี้
จะต้องอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องทำก็คือ
มากินอาหารพื้นบ้านแบบปักใต้รสจัดจ้านขนาดแท้นั่นเองค่ะ
อาหารเต็มโต๊ะแบบนี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวใบตองพาไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ

พี่ชาเย่เจ้าของร้านเคียงครองนะคะ
อาหารที่เต็มโต๊ะแบบนี้มีเมนูอะไรบ้างคะแนะนำใบตองหน่อย
อันนี้เป็นเหลียงผัดไข่นะครับ

เราจะใช้เหลียงจากระแวกชุมชนพื้นบ้าน
อันนี้เป็นปลาแรดลุยสวนครับ

เราจะใช้ปลาแร็ดของเขื่อนเชี่ยวหลาน

แต่ต้องเอามาลวกเพื่อจะให้มันมันกินง่าย

ทำไมมันเป็นน้ำข้นอย่างนี้อะคะ

เขาจะมีความเป็นเฉพาะของเขา

เพื่อไม่ให้รสชาติเขาดีขึ้น

อันนี้เป็นแกงกะทิไก่บ้าน

มีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูไฮไลท์ของร้าน

ทุเรียนหมอนทองก็ได้ก้านยาวก็ได้

แกงส้มแบบใต้แท้เลยคุณผู้ชม

เมนูที่ทางร้านภูมิใจนำเสนอ

ไม่ได้ใส่นิดเดียวนะคะทุเรียน
ในส่วนของวัตถุดิบประกอบไปด้วย

เครื่องเทศแน่นเข้มข้นถึงใจ

จากนั้นก็นำปลากดใส่ลงไปแล้วปิดฝา

พระเอกของเราลงไป
เหตุผลที่ต้องใส่ทุเรียนไว้ในขั้นสุดท้ายเพื่อไม่ให้ทุเรียนเละ
และทุเรียนที่ใช้ต้องเลือกที่กำลังห่ำหามไม่สุกเกินไป
รอจนเดือดก็ได้แกงส้มทุเรียนจัดจ้านถึงใจถ้วยนี้แล้วค่ะ
รสชาติจัดจ้านมาก อร่อยมากพี่ชาเยศ
กินข้าวไปมองหัวใจไปโอ้โหอะไรจะฟินขนาดนี้
ของดียังไม่หมดค่ะ ไม่ต้องสังเกตเห็นคน
ข้ามไปมาสะพานแขวนเยอะมากก็เลยไปตามสืบว่าทำไมคนถึงแน่นขนาดนี้
และแล้วก็รู้เรื่องเลยค่ะวันนี้ที่นี่เขามีเทศกาลประจำปี
อย่ารอช้าตามใบตองข้ามสะพานแขวนไปฝั่งเขาเทพิทักษ์กันเลย
หูนี่เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะ
ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวที่เขาเทพิทักษ์แห่งนี้แล้ว
จะต้องมานี่สวนผลไม้ค่ะ

สวัสดีครับสวัสดี

เป็นทุเรียนที่เขาปลูกตามสายน้ำ

แล้วก็เอาทุเรียนมาปลูกตามสายน้ำทั้งสองข้างข้างทางข้างคลองเนี่ย

เฉพาะที่นี่เรามีจุดเด่นของของเนื้อทุเรียนที่มี รสชาติหวานมัน

ที่นี่จะเป็นถิ่นกำเนิดของทุเรียนคลองแสงที่กำลังจะหมดสายพันธุ์ไป

เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนจะมีมีเยอะเป็นสามสี่ร้อยต้นเลย
แล้วก็เนื่องจากทุเรียนเมื่อก่อนเราขายไม่ได้
เราขายได้แค่กิโลละสี่บาท อ๋อ
แล้วก็ปีห้าสิบห้าเราทำการท่องเที่ยว
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาทานทุเรียนที่สวน
ปีนี้เราสามารถขายทุเรียนได้กิโลละห้าสิบบาท
หูทุเรียนคลองแสง จากกิโลละสี่บาทเป็นกิโลละห้าสิบบาทในทุกวันนี้เพียงแค่ห้าหกปีเท่านั้นเอง ใช่
ก็คือมีเทศกาลงานทุเรียนหล่นขึ้นมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เป็นปีที่ห้าครับปีที่ห้าเราจัดมาเป็นปีที่ห้าแล้ว
สิ่งสำคัญที่เราต้องจัดงานเทศกาลก็เพื่ออนุรักษ์พันธุกรรมของทุเรียน

มานะครับงานเทศกาลทุเรียนลนเนี่ยเราจัดประมาณเดือนกรกฎาคมของทุกปี

คุณผู้ชมคะยังมีอีกหนึ่งความโดดเด่นของที่นี่คือทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน
นั่นก็คือทุเรียนคลองแสงค่ะมีลำต้นสูงมาก
เพราะเมื่อก่อนราคาของทุเรียนพันธุ์บ้านนั้นตกต่ำ
ชาวบ้านก็ต่างพากันโค้นขายไม้ทุเรียนแล้วหันมาปลูกพืชชนิดอื่นอื่นกัน
แต่สำหรับที่นี่ยังอนุรักษ์ทุเรียนพันธุ์บ้านอย่างทุเรียนคลองแสง
ไว้ให้ลูกหลานได้รู้จักและมองเห็นคุณค่าค่ะ
อย่างทุเรียนเก่าแก่หนึ่งร้อยปีต้นนี้ก็พร้อมให้เราได้โอบกอด
เห็นไหมคะคุณผู้ชมใหญ่จนสามคนโอบเลยค่ะ โอ้โหจริง
ผลไม้เยอะมากเลยค่ะพี่รงแล้วทราบมาว่ามีแบบ
เป็นบุฟเฟ่ผลไม้ให้ได้กินกันด้วยเหรอ ใช่ครับเรามีบุฟเฟ่ร้อยห้าสิบบาท
สามารถจะทานทุเรียน ทานเงาะ แล้วก็มังคุด ทานอะไรบ้างทุเรียน เงาะ มัง
ครับ เท่าที่มีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยัดเข้าไปได้เท่าไหร่ยัดเข้าไป เท่าที่มีอยู่
แต่ห้ามยัดใส่กระเป๋า ใช่ไหมคะ ห้ามยัดใส่กระเป๋า ครับ
ก็คือทานให้อิ่มเท่าไหร่ก็ได้ รวมทุเรียนไปด้วยเหรอ ครับ รวมทุเรียนด้วย
แล้วทุเรียนนี่คือเราจะต้องไปเก็บยังไงอะคะ ทุเรียนเราต้องไปเก็บที่ต้น
แต่ว่าถ้าในส่วนของที่เป็นช่วงเทศกาลเราสามารถทานที่แผงได้เลย
ก็จะมีชาวบ้านมาตั้งขายให้เราได้ทานได้ตลอด ค่ะ นะครับ สามารถทานได้เลย แล้วเห็นว่า
ทุเรียนเนี่ยมันจะต้องหล่นลงมาเอง ค่ะ ครับก็อย่างที่เห็นถ้าเกิดเราสังเกตเห็น นะครับ
มันจะอยู่บนต้นอย่างเงี้ยเราต้องรอให้ตกอย่างเดียวว่า ค่ะ
มันจะสุกเมื่อไหร่ แล้วก็ตกให้เรามา ถ้าวันนี้เรามันตกมาแค่ให้เรากินแค่สามลูก ค่ะ
ก็มี แค่นั้น จบแล้ว ถ้าท่านจะทานอีกต้องรอพรุ่งนี้ ก็ได้แค่นั้น เฮ้ย
หรือตอนเย็นอีกทีหนึ่ง กว่ามันจะสุกลูกไหนจะสุกหล่นลงมาถึงจะได้กิน
นี่ก็คือเป็นที่มาของชื่อเทศกาลทุเรียนหล่นด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ
ถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวในช่วงหน้าฝนแบบนี้แล้วเราจะมีผลไม้ให้ได้กินเยอะแยะมากมายเลย
ที่อื่นเนี่ยหน้าฝนแบบนี้อาจจะเป็นช่วงโลซีซั่นหรือว่าไม่ค่อยเที่ยวกันแต่สุราธานีภาคใต้มีของดีให้กินฟรีตลอดทั้งปี
ใบตองรู้สึกมีความสุขและประทับใจมากกับการมาสุราษฎร์ครั้งนี้

แห่งใหม่ที่ไม่ใช่ทะเล ได้ลิ้มรสอาหารปักใต้แท้ๆ เข้าถึงวิถีชาวใต้ที่น่าสนใจ ชาวใต้ใจดี เดินไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้มความอบอุ่น
ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม ปล่อยกายไปกับสายน้ำ สายลม สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ช่วงหยุดพักการทำงาน คุณมีสถานที่ในดวงใจแล้วหรือยัง
สำหรับใบตองจังหวัดสุราธานี
คือหนึ่งสถานที่ในดวงใจที่จะจำตลอดไป
แลนด์
โปรดติดตามตอนต่อไป